ชิ้นส่วนคล้ายเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์เพิ่มเติม นะครับ เป็นระยะระยะในบางพื้นที่แต่ที่เจอเยอะที่สุดคือพื้นที่ในหนึ่งโซนนะครับ
ที่อาจจะมีกอพืชอยู่แล้วก็มี ชิ้นส่วนของ โลหะ คล้ายกับหีบ นะครับ

คว่ำด้านฝาเนี่ยจมอยู่ใต้ดิน
เราคำไปก็เจอกระดูกในรังเป็นจำนวนมากก็มั่นใจ
ก็เลยต้องใช้ผ้าหรืออะไรเนี่ยอุ้มขึ้นมา
ดัมเบลนี่ก็จะอยู่ห่างจากหีบเหล็กออกไปประมาณสัก
เอื้อมมือหนึ่ง ที่ถ่วงไว้แล้วก็มีพวกอะไหล่รถยนต์พวกอะไรถ่วง
พบ โครงกระดูกที่สำคัญ เช่นโครงกระดูกส่วนของ ต้นขาคาดว่านะครับ
ต้นขาแล้วก็สะโพก แล้วกะโหลก นะครับ
วันนี้ทั้งเจ้าที่ของพิสูจน์หลักฐานเองยกทีมใหญ่มาเลย
แล้วก็จากเจ้าที่คุณหมอจากนิติเวชของโรงพยาบาลศิริราชก็มาตรวจดูในด้วยสายตาในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นของมนุษย์นะครับ
เบื้องต้นดูจากสะโพกแล้วอาจจะผมขอใช้คำนี้นะครับอาจจะเป็นผู้หญิง นะครับ
แล้วก็ดูจากลักษณะของการเจริญเติบโตด้วยสายตาของกระดูก แล้วน่าจะเป็นผู้หญิงที่ที่ผู้ใหญ่หน่อย
แต่ความหมายคืออายุอาจจะเกินกว่าวัยรุ่นแล้วในส่วนที่หนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เบื้องต้นเท่าที่เท่าที่ปรากฏอยู่ก็น่าจะไปเชื่อมโยงกับ ข้อมูลของที่วันก่อนที่เราได้ประกาศไปว่ามีใครหายหรือเปล่า
ก็มีทั้งกรณีของที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ
แล้วก็นำเรียนว่าเบื้องต้นนี่เหมือนกันว่าที่เราค้นเจอ วันก่อนนะครับทางผลพิสูจน์ยังไม่ออกมาแต่ก็น่าจะจากโครงกระดูกหรืออะไรต่าง
นั้นอันนั้นน่าจะเป็นวัยรุ่นที่อายุน้อยกว่าที่จะเจอวันนี้
อันนั้นน่าจะเป็นวัยรุ่นที่จะเจอวันนี้
อันนั้นน่าจะเป็นวัยรุ่นที่จะเจอวันนี้
มาสี่กับสาม แต่เราก็ไม่
รู้ว่ามันกลับตอนไหน แต่สาม
คนเอามาขอไอ้ผมแจ้ง
อันนั้นน่าจะเป็นวัยรุ่นที่จะเจอวันนี้
หน่อย บอกโหยหนู มึงออกไป
ถามปากถอยไปลุง ลุงบอก

ก็มัน
ถือปืนเดินตามมานะตามผู้หญิง
สามคนมา ปืนมันอยู่ในกระป๋อง
บอกเขามานะไอ้หนุ่มรีบไปก่อน ไม่งั้นมึงจะโดน
ปีห้าสี่ปีที่เขาบอกว่าเด็กหายเด็กหายเด็กหายช่วงนั้นมีเด็กมาบ่อยไหม
เด็กเล่นอยู่แถวนี้เหรอบ้านแถวนี้หรือว่ายังไง อุ้มไปรับมา มันไปรับมาในผมนี่

ข้างในเขาจะฆ่าหนูเขาบอกอย่างนี้ก็เลยถามว่าตรงไหนเขาก็เลยชี้ให้ดูไปจากข้างใน ก็ช่วยเขาก็เรียก
เขาก็มีรอยช้ำตามตัวตามอะไรเขาก็บอกว่าเขาจับหนูมาไว้สี่ห้าวันแล้วเขาขังหนูไว้
หนูพอดีมีคนมาทำช่างมาทำไวไฟหนูก็เลยหนีออกมา
เขาบอกว่าไปเจอกันที่ผับ ไปเที่ยวผับแล้วเจอกันแล้วไอซ์เลยชวนมาบ้านด้วยก็เลยตามมา
ตามมาแล้วทีนี้ก็เหมือนกับไม่ปล่อยให้กลับ ก็ขังไว้มัดไว้สี่ห้าวัน
มีมีน้องเขาบอกมีก็มีทำร้ายร่างกายแล้วก็ ผูกเอาเชือกมัดมือใส่กุญแจมือไว้อย่างเงี้ย
แล้วเวลานั้นก็ถ่ายวิดีโอน้องเขาเก็บไว้ ก็ เวลาที่แบบ นอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไอก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เหมือนกับแบบว่า เหมือนกับประมาณว่าเขาเป็นจิตหรือเปล่า ประมาณอย่างนี้

ประมาณบ่ายค่ะประมาณช่วงบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองแล้วแหละ
พี่ไม่เคยเห็นพี่เห็นแค่ครั้งเดียว
เพราะปกติก็ไม่ได้รู้จักกับไอซ์อยู่แล้วแต่ก็เคยเห็นแค่เขาผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย
เขาก็เป็นคนคนพูดจาดีคนหนึ่ง พูดจาพูดเพราะพูดดีหน้าตาดี
เขาจับได้แล้วก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าก็เห็นคนอื่นเขาก็พูดกันเรื่องที่ว่าเขาชอบมีไฟส่องเข้าบ้านเขาแล้วเขาก็จะชอบเอาปืนออกมาขู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ เคยได้ยิน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงกลางคืน
ไฟมันขึ้นไปแยงตาเขาพอดี เขาก็ตะโกนออกมาว่าเปิดไฟสูงทำไม
หนูก็ไม่ได้อะไรหนูก็ขับผ่านไปพอขับเข้ามาที่บ้านก็บอกแฟนบอกเพื่อน
ก็เขาก็จะไปดูหน้ากันว่าใครสรุปก็เป็นไอซ์ก็เลยปล่อยผ่านไป
เราก็ไม่กล้ายุ่งเพราะว่าคดีเขาก็เราเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาเป็นยังไง
มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้หลายคนแล้วที่โดนแบบนี้
แต่หนูอาจจะดวงดีไงไม่ไม่โดนปืนอย่างที่คนอื่นเขาโดน
มันจะไม่รู้ยังไงเราก็ไม่รู้ยังไง